มุมหนึ่งก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่เอารถไปเข้าอู่แล้วก็ไปทิ้งไว้ซ่อมนาน

เพราะว่าเธอมีแคดดี้สาวคนหนึ่งค่ะเธอบอกว่า
ไปซ่อมสีรอบคันตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
จนกระทั่งสิบแปดมกราคมที่ผ่านมาอยู่ทางอู่โทรมาบอกว่า
มาดูรถหน่อยรถของคุณประสบอุบัติเหตุไปชนเข้ากับมอเตอร์ไซค
แล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิต
โอ้โหเท่านั้นแหละค่ะเธอลงพื้นที่ไปดูเลยนะคะ
แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นตามมามันไม่จบแค่นี้สิคะ
ไม่ใช่แค่ว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วมีคนเสียชีวิต
เพราะวิญญาณตามมาหลอกหลอนเธอถึงบ้าน
เนี่ยมันมีประเด็นซ้อนประเด็นอยู่ในข่าวนี้คุณผู้ชมดูนะคะ
รถคันนี้คุณดูนะสภาพนะคะสภาพโอ้โห พังแบบนี้ค่ะ
รถคันนี้เจ้าของเนี่ยก็คือคุณพานุษนาฏทิพย์กระโทกอายุยี่สิบหกปีนะคะ
มีร่องรอยถูกชนบริเวณประตูหลังขวานะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
นำรถคันนี้ไปทำสีรอบคันที่อู่ย่านแพร่กษาสมุทรปราการ
กระทั่งวันที่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมาเจ้าของอู่โทรมาบอกบอกว่า
รถของคุณเกิดอุบัติเหตุจุดกลับรถใต้ตลาดแพร่กษาก็เลยออกไปดูค่ะ
เห็นสภาพรถถูกจักรยานยนต์เนี่ยชน
จนคือฝั่งนู้นเขาก็เสียชีวิต
คนขี่รถจักรยานยนต์ก็เสียชีวิตค่ะ
ผู้เสียชีวิตอายุยี่สิบห้าปีนะคะ
จากนั้นเธอก็เลยตัดสินใจเอารถคันนี้ไปซ่อมที่อู่แห่งใหม่
คือตอนแรกเนี่ยเจ้าของอู่เดิมเนี่ยเธอบอกว่าเธอจะขายรถคันนี้ให้เลย
เพราะเธอก็ไม่กล้าเอามาขี่แล้วเอามาขับแล้วนะคะ

แต่เจ้าของบอกว่าไม่เอาไม่รับซื้อ
ไม่รับซื้อแต่คุณไปซ่อมที่อื่นได้แต่ผมจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด
เธอก็เลยเอารถคันนี้ไปอีกอู่หนึ่ง
อ่าอู่ที่เป็นต้นเหตุไม่ซ่อม แล้วก็ไม่รับซื้อด้วยแต่จะจ่าย ให้ อ่า ไม่ซ่อม ใช่ ถูก นะคะ
หลังจากนั้นเรื่องไม่จบค่ะ
เธอบอกว่าจู่มีวิญญาณของผู้เสียชีวิตเนี่ยมายืนอยู่ที่หน้าบ้าน

หมาที่บ้านก็เห่าก็หอนเสียงดังผิดปกติปกติแล้วมันไม่เคยเห่าหอนแบบนี้นะช่วงกลางคืนน่ะ
เธอก็เลยถึงขั้นว่าตอนที่หมาเห่าหอนนะต้องพูดเอ่ยปากออกไปบอกว่า
ดิฉันไม่ได้มีเจตนาถึงแม้ว่ารถที่ไปชนคุณเนี่ยหรือคุณมาชนเนี่ยเป็นรถของดิฉันก็ตาม
แต่เขาไม่ได้เจตนาแล้วเขาไม่ได้เป็นคนขับนะขอให้อโหสิกรรมให้กันและ
ตามรถไปใช่ไหม ใช่ แล้วเธอบอกว่าสิ่งที่ทำให้เธอกังวลแล้วก็หลอนตามมาอีกนะเพราะอะไร
ประสบเหตุ นั่นแหละคุณ สุดท้ายเธอตัดสินใจ โอ้โห
ได้โทรศัพท์ไปคุยกับเพื่อนของผู้ตาย ครับ
เพื่อนของผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายเนี่ย
ตอนที่จะมีการชาปนกิจเผาศพเนี่ยคุณรู้ไหม
เผาร่างไม่ไหม้นะ ไม่ยอมไหม้ค่ะ
ครั้งแรกไม่ไหม้จนกระทั่งสับปะเลอเนี่ย
ต้องเผารอบที่สองก็เลยคิดว่าวิญญาณของผู้ตายเนี่ย
น่าจะยังไม่ไปไหนนะคะ
เป็นผู้ชายใช่ไหมครับใช่ค่ะเป็นผู้ชายแล้วเรารู้ได้ไงว่าเป็นคนตาย
รู้ค่ะพี่เพราะว่าหนูก็พูดกับยกมือเลยพี่เพราะหนูกลัว
เพราะหนูอยู่คนเดียว สามีหนูเดินเรือน้ำมันเนาะหนูอยู่คนเดียว
ก็พูดกับเขาว่าพี่ไม่ได้มีเจตนานะที่จะทำให้น้องตาย
รถของพี่จริงถ้าน้องมาหาพี่เพราะว่าพี่เป็นเจ้าของรถ
ก็โอโหสิให้กันนะเขาก็หยุดหอนเลยพี่
หมาเราหยุดโดยที่แบบอัตโนมัติอะพี่เหมือนกับมีอะไรไปติด
ไม่ใช่เธอคนเดียวนะเจ้าของรถคันนี้ที่เจอวิญญาณเฮียนนะคะ
เจ้าของอู่เดิมเนี่ยเออเจ้าของอู่นะคะที่รับรถเธอไปซ่อมต่อเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าก็เจอเรื่องแปลกนะ คือระหว่างที่รถเก๋งคันดังกล่าวจอดอยู่ในอู่
คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น มันเป็นไปได้ไหม อะไรฮะ
แบตเตอรี่ก็ไม่ค่อยจะดีก็คือแบตเตอรี่เสื่อมอะนะ อืม
แล้วตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยก็ไม่มีคนอยู่ในรถถามว่าเกิดอะไรขึ้น
จู่ไฟเบรกท้ายรถก็ติดเอง ทั้งที่ไม่มีคนอยู่ในรถ
ตเตอรี่รถก็เสื่อมแต่ไฟท้ายเนี่ยติดเองค่ะ
ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะตอนนี้ก็เลยทำให้ลูกน้องที่อู่เนี่ย
พากันไม่กล้าที่จะไปอยู่ที่อู่แล้วอะนะฮะ
รถจอดอยู่เฉยแบตก็ไม่มีแบตคันนี้เสื่อม ไฟท้ายติด
แล้วเราก็มาเดินดูช่างก็เห็นหมดทุกคนเราก็เดินมาดูหน้ารถ
ว่าไฟหลีมันติดไหมไฟหลีไม่ติดเราก็เดินไปข้างหลังปุ๊บ
ไฟก็ดับเองเฉยเลย จนช่างก็ไม่กล้านอนที่อู่เลย
เจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไหมครับ ไม่บ่อยครับ
ไม่ไม่มีเจอเคสนี้เคสเคสเดียวเลยครับที่รถ
หลายคันก็ชนตายหลายคันนะครับมีคันนี้ปกติมีช่างนอนที่อู่ใช่ไหม
มีครับมีมีช่างนอนที่อู่ เรื่องนี้ได้นอนที่อู่ไหม
ไม่ได้นอนเลยครับช่างไม่ได้นอนเลยครับ
คือคนที่มองในมุมเรื่องของความเชื่อ
เขาก็เชื่อว่าวิญญาณเนี่ยเฮียนค่ะทีนี้คนในอู่ทำไง
ไม่กล้านอนที่อู่ใช่ไหมแต่ก็กล้าที่จะไปดูตัวเลขนะ
ดูเลขทะเบียนรถเก๋งแล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ประสบเหตุ
ฝาโลงของผู้เสียชีวิตค่ะเขาเขียนไว้ข้างกระจกแบบนี้สี่เก้าศูนย์หกสี่ห้าแล้วก็สองสี่ หรอ โอ้อะผมแนะนำว่าให้บรรดาช่างบรรดาญาติทำบุญให้เขาใหม่ดีกว่า
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อข่าวนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เมื่อก่อนหลานชายซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองมา
แล้ววิญญาณตามมาต้องยอมขายขาดทุนเลยค่ะ
เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ใครเจอใครไม่เจอครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ส่งมาคุยด้วยนะฮะ